พาขึ้นเหนือไปที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะมาดูเหตุการณ์รักต้องฆ่ากันหน่อย
คุณผู้ชมผู้ชายอายุสามสิบปีคบหาดูใจกับน้องผู้หญิงอายุสิบห้าปี
อายุห่างกันถึงสิบห้าปีนะแต่อายุเป็นเพียงตัวเลขนั่นไม่ใช่ประเด็นสำคัญ
ประเด็นสำคัญอยู่ที่พ่อแม่ฝ่ายหญิงขอให้เลิกกับฝ่ายชาย
อายุห่างกันเยอะค่ะแล้วน้องฝ่ายหญิงก็ทำตามแม่นะคะ
ที่แม่ร้องขอฝ่ายชายไม่พอใจค่ะนี่คืออะไรเกิดขึ้น
คุณผู้ชมโฟกัสเสื้อดำนะคะฝ่ายชายมาดักรอฝ่ายหญิงน้องอายุ
สิบห้าใส่ชุดคอซองอยู่เลยนะคะเอามีดคัตเตอร์มาจะแทงน้อง
แล้วบอกเลยนะคะบอกว่ากูจะเอามึงให้ตายคือลักษณะคือถ้าจะเลิก
ก็คือต้องตายอย่างเดียวอะ เนี่ยคุณผู้ชมดูนะน้องผู้หญิงอะผู้เสียหายวิ่งหนี โอ้โห
เสื้อดำผู้ต้องหาวิ่งตามค่ะอายุสามสิบกับอายุสิบห้านะคะ
กล้องวงจรปิดของหน้าโรงเรียนเนี่ยจับภาพไว้ได้ผู้ชายเนี่ยไปดักรอน้องช่วงเช้าไง
ช่วงเช้าน้องมาโรงเรียนนะคะฝ่ายชายชื่อว่านายปิติพงษ์ชัยชนะอายุสามสิบปี
อันนี้มันกล้องอีกมุมหนึ่งนะครับคุณผู้ชมตอนที่มีคนไปช่วยเหลือน้องค่ะ
ทีนี้อย่างที่ดิฉันบอกไปตอนแรกเนี่ยไปดักรอ
ทันทีที่เห็นน้องผู้หญิงอายุสิบห้าแฟนสาวของตัวเองเนี่ยเดินเข้ามาปรีเข้าไปเลยนะ
บีบคอก่อนแล้วผลักร่างน้องไปติดกับกำแพงจังหวะนั้น
คัตเตอร์ออกมาแทงเข้าไปที่บริเวณหน้าท้องของน้อง
พร้อมพูดว่ากูจะเอามึงให้ตาย
แต่เคราะห์ดีมากฝ่ายหญิงยกมือปัดได้ทัน
ก็เลยถูกคัตเตอร์บาดตรงหน้ามือเท่านั้นนะคะ
หลังจากนั้นนายตรีติพงศ์พยายามที่จะตวัดคัตเตอร์ใส่ที่ลำคอ

ถ้าจะแจ้งข้อหาต้องฆ่าโดยไตรตรองหรือพยายามฆ่านะ

แต่ฝ่ายหญิงหลบได้ทันแล้วสะบัดหลุด
จังหวะนั้นมีพลเมืองดีเข้ามาช่วยอีกแรงหนึ่งนะคะ

นายปิติพงศ์เห็นท่าไม่ดีก็เลยหลบหนีไปก่อนค่ะ
ทีนี้ตำรวจไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุพร้อมกับมีการสอบปากคำน้อง
ซึ่งตอนที่ตำรวจไปสอบปากคำน้องเนี่ย

น้องให้การก็ยอมรับนั่นแหละค่ะว่า
คบหากับนายปีติพงศ์มาประมาณปีเสร็จ
แต่ทางครอบครัวเนี่ยขอให้เลิกเพราะตนเองเนี่ยยังเป็นเด็กอยู่

ทำตามที่แม่ขอร้องส่วนภาพเมื่อสักครู่

หลังจากที่ก่อเหตุตามกล้องนี้เสร็จปุ๊บนะคะ
ปิติพงศ์หนีไปไปกินเหล้าย้อมใจ

กินเหล้าจนเมานอนให้ยุงหามแบบนี้

ปลุกเลย ปิติพงศ์ตื่นขึ้นมาตื่นขึ้นมามาคุยกัน

ปีติพงศ์พอส่างเมายอมรับบอกว่า
คบหากับน้องผู้หญิงอายุสิบห้าปีเนี่ย
คบหามาปีเสร็จแล้วรักน้องมาก
แต่ถูกครอบครัวของฝ่ายหญิงกีดกันไม่ให้คบหากัน
ต่อมาก็เห็นฝ่ายหญิงเขาเริ่มตีตัวออกห่าง
ทนไม่ได้ทำใจไม่ได้
พยายามตามง้อขอคืนดีแต่ไม่เป็นผลสำเร็จ
ก็เลยตัดสินใจก่อเหตุแบบนี้ขึ้น
ทีนี้คุณผู้ชมตำรวจก็ต้องมีการตรวจสอบประวัติปิติพงศ์คนนี้ถูกไหม
พบว่าประวัติก่อนหน้านี้ปีติพงศ์คนนี้เคยถูกผู้ปกครองเด็ก
แจ้งข้อหาพรากผู้เยาว์ในท้องที่โรงพักแม่ริมเชียงใหม่
ตั้งแต่ต้นเดือนมิถุนายนแล้วเคสนั้นเนี่ย
ก็ไกลเกลี่ยกันจบคนละเคสกับเคสนี้นะคะ
คราวนี้ปิติพงศ์มาก่อเหตุทำร้ายน้องผู้หญิงคนนี้อีกนะคะ
เบื้องต้นอย่างที่ที่ฉันบอกไปเลยค่ะ
ถ้าดูจากพฤติกรรมแล้ว ตำรวจเขาก็เลยมีการแจ้งข้อหา
คือฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อน
ตรองนี่คือโทษสูงสุดประหารชีวิตสถานเดียวนะคะ
แล้วนำตัวปิติพงศ์คนนี้ไปดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ
โชคดีที่พ่อแม่ให้น้องเขาเลิกกันกับผู้ชายคนนี้นะ
ดีมากพ่อแม่อาบน้ำร้อนมาก่อนคงจะเห็นแหละว่าเป็นแบบนี้เนาะ
คบต่อไม่รู้อนาคตจะเจออะไรบ้าง